พี่เจี๊ยบต้องหยุดงานเป็นผู้จัดละคร

ผ่านไปสามเดือนปรากฏว่าล่าสุด
พี่เจี๊ยบมาบอกข่าวดีพี่หายแล้ว คือหนึ่งไม่เครียดนะคะ แล้วก็ตอนนี้กลับมาลุยธุรกิจอาหารเสริมนะคะทำเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้หายจากโรคซึมเศร้าแล้วนะคะ ซึ่งนอกจากจะได้พักผ่อนเต็มที่แล้วนะคะมี เอ้ย ดีใจ ด้วยอ้าวดีใจ ด้วยจ้ะ
คุณหมอคอยดูแลสองท่านด้วยกันค่ะคุณหมอที่โรงพยาบาลมีอยู่แล้วแต่คุณหมอที่ว่าก็คือ

แล้วก็คุณนุ่นวรนุษย์ค่ะ

แล้วดิฉันไปดูลูกเขาสนิทกันมานานมาก
คือเขาสนิทกันคุณผู้ชมเพิ่มเติมมากกว่านั้น

สวยสดใสมากขึ้นหุ่นดีดี

นะคะไม่ได้บอกเลขนะคะ สี่สิบหกจุดเจ็ด

ทุกอย่างลงตัวไปหมดเลยฟังเสียงหน่อยค่ะ

ตอนนี้ก็จะมีคุณเจี๊ยบชมพูนุษย์นะคะ
เป็นคุณครูสอนโยคะคุณนุ่นวรนุษย์ซึ่ง
จะเป็นครูสอนไอซ์สเก็ต
กลับมามีชีวิตที่สดใสค่ะ

แล้วสนิทกับแม่มากนะคะอยู่กันเหมือนเพื่อนเลยค่ะ
โดยเร็วนี้นะคะคุณแม่ก็เตรียมส่งน้องไปเรียนต่อต่างประเทศ
นะคะตามน้องแม็กซ์ลูกชายของพี่แหม่มแคทริยาเนี่ยค่ะถามว่าห่วงไหม
เป็นห่วงหรือเปล่าแม่เจี๊ยบตอบเลยยิ่งใกล้วันที่ลูกชายจะบินเนี่ย
โอ้โห ยิ่งคิดถึง เออไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ห่วงค่ะไม่ห่วงเพราะว่าเขาเป็นลูกคนเดียว
ถ้าเขาจะมีสาวที่น่ารักมาช่วยดูแลคุณแม่ก็ไม่ว่า
แต่ว่าคุณแม่ไปด้วยเอ้ยไม่ใช่คุณเล็กโหสงสารลูกอะ
น่าจะมีบ้างค่ะแต่ว่าเชื่อว่าคงไม่แนะนำ

แล้วเวลาจะไปไหนก็ตามเนี่ยจะชอบแต่งตัวก่อนแล้วเดินมาให้เขาดูกลางดึก
อันนี้ได้ไหมบางวันก็จะแบบ
เขาชอบให้แม่ออกไปเที่ยวเล่นข้างนอก
คือน่ารักนะห้องนอนติดกับห้องลูกชาย
แล้วเวลาแม่คุณผู้ชมแบบแต่งตัวอย่างนี้ต้องมาถาม
หลังกล้องเลยว่า เดือนนี้เดือน กุมภาพันธ์ช่วงนี้ ออกเดทกับลู